คุณผู้ชมฮะเราไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ตำรวจต้องไขการตายที่มีเงื่อนงำการตายปริศนานี้อยู่
เพราะว่ามีการพบศพสาวใหญ่ดับปริศนาคารถในบ้านพัก
เจ้าหน้าที่พบพิรุธหลายจุดทั้งพิรุษจากตัวสามีของผู้ตาย
และอีกอย่างนะคุณนะถ้าตายในรถแต่ทำไมในบ้านมีรอยเลือดเต็มไปหมด
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักในตำบลปากช่องอำเภอจอมบึง
จังหวัดราชบุรีนะครับคือในรถเก่งวีออสสีขาวที่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ย
พบร่างของนางสาวทิติยาเหล่าอมรมิตรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เสียชีวิตอยู่ตรงที่นั่งคนขับสภาพคอพับไปด้านซ้ายพิงกับเบาะนะครับ
มีผ้าขนหนูผืนเล็กวางปิดทับมือบนตักระหว่างขาอยู่
ที่เสื้อพบคราบเลือดบริเวณด้านหน้าอกซ้าย
ตามลำคอผิวหนังเริ่มผู้พองเพราะอะไรไหมคุณ
คาดว่ารถรถมันอบมันจอดตากแดดอยู่
ปิดกระจกทุกบานจอดตากแดดแบบนี้แล้วก็เสียชีวิตในรถมานาน
ว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมงนะฮะ
ใกล้กันก็พบขวดเหล้าสองขวดในพงหญ้าหน้าบ้าน
ส่วนระเบียงหน้าบ้านมีขวดเหล้าแตกอีกหนึ่งขวด
อกจากนี้บริเวณหลังบ้านยังมีบ้านพักหลังเล็กอีกหนึ่งหลัง
หน้าประตูบ้านนี่คุณพบรอยเลือดจำนวนมาก
คุณผู้ชมรอยเลือดตรงนี้ กลายเป็นรอยเลือดที่มีเงื่อนงำนะคุณนะ

ว่าทำไมถึงมีรอยเลือดแต่ทำไมผู้ตายไปตายในรถนะครับ
ตำรวจสพจอมบึงสอบสวนนายอุเทนไทยเจริญอายุ ห้าสิบห้า ปี
เป็นสามีของผู้ตายครับให้การแบบนี้ครับ
อาศัยอยู่ที่นี่มานานเกือบสองปีแล้ว

ผู้ตายขับรถพาผมไปหาหมอ
พอกลับมาก็ชวนกันดื่มเหล้าแล้วครับ
แต่ผมดื่มอยู่ที่บ้านหลังเล็ก
ส่วนผู้ตายภรรยาผมไปดื่มอยู่หน้าระเบียงบ้านหลังใหญ่
ตกดึกผู้ตายเหมือนออกไปจากบ้าน
ก็ไม่เห็นนะไม่เห็นอยู่ที่บ้านหลังใหญ่
ทีนี้สามีให้การแบบนี้ครับ
ผมก็เลยโทรไปถามร้านค้าว่าผู้ตายไปซื้อเหล้ามาหรือเปล่า

ทางร้านบอกว่าไม่ได้มาซื้อ
ทีนี้ผมก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าภรรยาก็นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าระเบียงแหละ
ด้วยความเมาของผมผมก็เลยหลับนะครับ
ก็ไม่พบนะจนไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ในรถ
อุเทนสามีผู้ตายยอมรับว่าดื่มเหล้ากับภรรยาเป็นประจำ
ภรรยามีโรคประจำตัวแต่ก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นโรคอะไร
เวลาภรรยาโมโหเป็นคนอารมณ์ร้ายมักจะลงมือกับตน

วันเกิดเหตุไม่ได้มีปากเสียงกันนะแล้วก็ดื่มกันคนละที่

ส่วนกองเลือดหน้าประตูไม่รู้ว่าเป็นเลือดใคร
คุณเลือดเยอะมากนะแต่สามีผู้ตายบอกไม่รู้ว่าเป็นเลือดใครนะฮะ

ไม่ตื่น จับแขนหน่อยหนึ่ง
แล้วรถเขามาจอดตั้งแต่กี่โมง
จอดตั้งแต่บ่ายสองอะครับ
อ้าวเหรอใช่ครับ

ใช่ครับนอนอยู่บ้านหลังเล็ก

เมื่อคืนผมดื่มด้วยแหละ หลับหลับเลยไม่รู้เรื่อง
ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่เนอะ
โอ้โหคือมีเงื่อนงำมีปริศนาทุกอย่างที่ตำรวจต้องไขนะฮะ

ว่าจริงคู่นี้เขาก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร

แต่เห็นกินเหล้าด้วยกันบ่อยครั้งนะครับ
ทีนี้ทางร้านค้าที่ขายเหล้าขายสุราเนี่ย
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าสามีผู้ตายไม่ได้โทรมา
เมื่อกี้สามีผู้ตายบอกโทรไปใช่ไหมโทรไปที่ร้านเหล้า
แต่ทีนี้ร้านค้าบอกสามีผู้ตายไม่เห็นได้โทรมาเลย
แต่มีแต่สามีผู้ตายนั่นแหละที่โทรมาสั่งซื้อเหล้าตอนเช้า
พอช่วงสายก็โทรมาบอกว่าภรรยาเขาเสียชีวิต
ให้ร้านค้าช่วยเข้ามาดูและโทรแจ้งตำรวจให้ด้วย

ตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การของสามีผู้ตายนะครับ
รวมทั้งข้อพิรุธเรื่องของกองเลือดนะฮะ
กุญแจรถของผู้ตายก็ยังไปอยู่กับสามีอีกนะครับ
ทั้งที่สามีขับรถไม่เป็น

ในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดไขปริศนาการตายของผู้หญิงคนนี้นะครับ
วันนี้ตำรวจเชิญสามีผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพจอมบึง
หลังจากเมื่อคืนก็สอบนะแล้วก็ปล่อยตัวไป
เพราะยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวหรือว่าฆาตกรรมอำพาง
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตก็ส่งผ่าชนะสูตร
ที่นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
เดี๋ยวก็รู้คำตอบนะคุณผู้ชมให้ตำรวจทำงานก่อนนะครับ